สวัสดีค่ะพบกับรู้ก่อนร้อนหนาวกับมินนี่นัทชาค่ะ
คุณผู้ชมค่ะสุดสัปดาห์นี้เรามีนัดเลือกตั้งสำคัญนะคะ
นั่นก็คือผู้ว่ากอทมแล้วก็นายกเมืองพัทยา
แต่หลายคนค่ะอาจจะต้องเดินไปเลือกตั้งท่ามกลางสายฝนที่โปรยปลาย
เพราะว่าจากการตรวจสอบค่ะเราพบว่ามีหย่อมฝนจากประเทศเมียนมา
คุณผู้ชมที่จะมีโอกาสเข้ามาสลายตัวบริเวณตอนบนของประเทศไทย
ก็คือภาคเหนือแล้วก็ภาคอีสานค่ะบวกกับขณะนี้ยังคงมีมรสุมฝนประจำฤดู
ปกคลุมประเทศไทยอยู่ทำให้พื้นที่ทั่วประเทศนะคะ
เสี่ยงเกิดฝนตกหนักพื้นที่รุ่มเนี่ยอาจจะเกิดน้ำท่วมฉับพลันได้ค่ะ
ในขณะเดียวกันสุดสัปดาห์นี้ค่ะวันอาทิตย์ดีเดย์วันเลือกตั้ง
กรุงเทพมหานครจะมีฝนตกกระจาย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ในขณะที่เมืองพัทยามีฝนตกกระจาย เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
เพราะฉะนั้นใครจะออกไปใช้สิทธิ์นะคะ อย่าลืมพกร่มไปด้วยค่ะ We are approaching another cloudy and stormy weekend. Thundershower are forecast for entire country, especially in the north.